มีผู้ชายเสื้อแดงคนหนึ่งเขาเอาไม้กระหน่ำตีผู้เสียหายคนหนึ่งจนสลบคาที่
ให้คุณผู้ชมไปดูคลิปกันก่อนเดี๋ยวเล่าถึงสาเหตุให้ฟังครับ
ต้องขออนุญาตเบอร์ภาพคนที่โดนตีนะคุณผู้ชมหนักมาก
ถ้าได้ยินเสียงคนที่โดนตีเขาก็พูดใช่ไหมตะโกนตลอดเวลาบอกว่าขอโทษแล้วอะ

เป็นคลิปที่ผู้ชายเสื้อแดงคนนี้นะใส่เสื้อแดงกางเกงลายพรางเนี่ยนะฮะ
ใช้ไม้ยาวกระดำตีผู้ชายคนนี้เลือดท่วมตัวสลบคาที่
ก็เป็นมีทั้งคลิปแล้วก็ภาพนิ่งดูหน้าตาเขาดิ

ร่องรอยแผลบนใบหน้าหลายแห่ง

ยังจับคนร้ายไม่ได้เย็บเกือบร้อยเข็ม
เขายังทำงานไม่ได้และต้องดูแลลูกที่พิการอีกหนึ่งคน

ให้จะตามจับกลุ่มตัวชายเสื้อแดงมาดำเนินคดี
ต่อมาทีมข่าวได้คุยกันกับคนที่เห็นเหตุการณ์
บอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในซอยเหล่านาดีสี่ทับ
สามตำบลในเมืองเมื่อสัปดาห์ก่อน
ทั้งคนเจ็บและคนก่อเหตุอายุสักประมาณสามสิบกว่าทั้งคู่
คนเจ็บเนี่ยกำลังเดินกลับบ้าน
แต่จู่ชายเสื้อแดงวิ่งตามมาแล้วก็

แล้วก็ยังเห็นชายแสอแดงหยิบไม้มาจากหลังร้านเหล้าแล้วก็กระหน่ำตีนะฮะ
จริงแล้วเนี่ยนะฮะเหยื่อผู้เคาะร้ายคนนี้
เขาไปขอให้หนุ่มแสดงคนนี้ซึ่งเป็นคนกว้างขวางในท้องถิ่น
ช่วยไปทวงรถจักรยานยนต์ที่ถูกคนยืมไปหน่อย

หนุ่มเสื้อแดงคนนี้ก็ไปขอค่าทวงเงินจากผู้ชายที่โดนตี

พอได้เงินไปก็ชวนกันไปกินเหล้าเป็นการฉลองจนเมา
คนโดนตีเนี่ยผู้เสียหายพลาดท่าพอมาปุ๊บไปกอดคอ
คนเสื้อแดงเขาเข้าโอ้โหไม่พอใจมากอดคอเหมือนแบบ

ไม่ชอบไม่ชอบไม่ชอบให้ใครมากอดคอ
ไปเอาไม้มาไล่ฟาดเขาจนสลบคาที่เย็บไปห้าสิบเข็ม
ก็คือมันเหตุการณ์มันแค่นี้เอง
เมืองต้นทีมข่าวก็ได้ข้อมูลว่าคนเจ็บนั้นเป็นญาติของคนโพสต์นี่แหละนะฮะ
คนโพสต์ก็เอาคลิปนี้มาโพสต์เพื่อตามหาคนร้ายนะฮะ
แล้วก็ไปแจ้งความไว้แล้วตอนนี้ก็ยังไม่สามารถตาม คนที่ก่อเหตุมาดำเนินคดีได้นะฮะ
ตอนนี้อาการคนเจ็บก็ยังคงเจ็บเยอะอยู่นะครับ
ก็ช่วยแจ้งบ่อแสแล้วก็เอาคนร้ายดำเนินคดีให้ได้นะครับ